ใครชอบงูบ้างชอบไหม

ใครที่เคยไปดูโชว์ตามแบบ สวนงูสถานสวภาแบบนี้นะอาจจะชอบ
แต่ว่าดิฉันสารภาพเลยว่าครั้งแรกที่ได้ดูคลิปแบบนี้นะคะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกลัวว่าคนรักงูจะเหงาค่ะ
เขาก็เลยมีการอัดคลิปโชว์รีดผิดงูที่จะเอาไปผลิตเซรุ่มแก้เวลางูกัด

มีความยาวเฉลี่ย หนึ่งจนถึงสอง เมตร
ที่เราเห็นนี้นะครับก็คือเป็น ไซส์ตัวเต็มวัยของเขาแล้วนะครับ
นี่นะครับ เมื่อถูกรบกวนพฤติกรรมของเขาก็สามารถชูคอยกลำตัวได้หนึ่งในสามของความยาวลำตัวและสามารถแผ่แม่เบี้ยได้นะครับ
บริเวณด้านหลังของแม่เบี้ยก็จะมีลายดอกจันนะครับ
ลายดอกจันก็จะเป็นลักษณะเป็นเต็มวงนะครับ

คนที่เขาไม่กลัวเนี่ยเขาก็ดูแล้วก็เฉยไม่ได้สนอะไร
แต่คนที่กลัวสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูเนี่ยดูคลิปนี้แล้วน่าจะขนลุกนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคือตามปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปชมอะไรแบบนี้ต้องซื้อตัวเข้าไปใช่ไหมคะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์โรคโควิดสิบเก้ามันระบาดทางสวนงูเอง
สถานสวภาเขาปิดให้บริการชั่วคราวใช่ไหม
เจ้าหน้าที่สวนงูเขาก็เลยเอาล่ะไลฟ์สดให้ชมกันฟรีแบบนี้
ไม่ต้องซื้อตัวเข้าไปนะคะ
ทุกวันพฤหัสนะทุกวันพฤหัส
อันนี้เป็นครั้งแรกของดิฉันเลยนะที่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะ
คุณผู้ชมดูพร้อมกันนะคะอันนั้นน่ะแมวแมวแมวออกมา
เจ้าของอ๋อนั่น วงกลมสีแดงคุณผู้ชมเห็นไหมมันคืออะไร
เหลือมมันอ้าปากจะเขมือบแมวคุณ

แล้วคลิปนี้คนชมไปแล้วกว่าสองล้านครั้งนะคะ
คนชมไปแล้วกว่าสองล้านครั้ง
ช่างภาพของเราบอกว่าคิดว่าสารคดี
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม คือตอนที่เจ้าของคลิปเนี่ย
เขาไปถ่ายคลิปตอนแรกไปตามเจ้าเหมียวกลับมาไง
ตอนที่ไปถ่ายคลิปตอนแรกเนี่ยไอ้ช่องปูนเนี่ยขอบปูนด้านล่างเนี่ย
ตามให้แมวแมวเหมียวของเขาเนี่ยออกมา
เขาไม่ได้คิดนะว่ามีตัวอะไรจะมาเขมือบแมวของเขา
เขามาเห็นตอนที่เขากำลังจะอัพคลิปนี้ลงโซเชียล
เห็นในวงกลมสีแดงพร้อมเราอะเฮ้ย
ว่ามันมีเหลือมจะเขมือบแมวของเขาด้วยอะคุณ
เพราะฉะนั้นเจ้าของคลิปเขาก็เลยมีการแจ้งกู้ภัย
ให้มาช่วยจับงูไปในที่สุดนะคะแล้วก็มีการนำปูนเนี่ยมาโบกปิดไอ้ช่องตรงนั้น
เพราะว่ากลัวงูเข้ามานะคะส่วนน้องแมวเหมียว เกือบไปเลยค่ะ
เฉียดนะคุณดูสิ นิดเดียวจริงดีนะ นิดเดียวจริง
รอดปลอดภัยออกมาได้ถ้าเกิดออกมาช้ากว่านั้นนิดเดียวนะ
เป็นอาหารงูไปแล้วแมวเหมียวเอ้ย งูน่าจะกำลังหิวด้วยอะ
ดุมากเลย มาเต็มเลย คุณเห็นไหม